อะไรเป็นจุดเริ่มต้นทำให้คุณอรนภาสนใจกับเรื่องแฟชั่น และยังจับมันอยู่ยันปัจจุบันฮะ มันหลอมรวมมากจนทำให้ดิฉันเนี่ยเป็นคนที่บ้า
คลั่งไคล้แบรนด์ ทำงานมาเนี่ยนะเก็บเงินเก็บทองมาแล้วก็มาใช้จ่ายกับไอ้สิ่งที่เป็นแบรนด์เนมทั้งหมดทั้งปวง
ไอ้ความสุขกับสิ่งของต่างๆเนี่ยมันมีจุดสิ้นสุดไหม
เรากำลังคุยกับคนที่
เพิ่งทำตู้เสื้อผ้าใหม่ ใบละหนึ่งล้านหนึ่งแสน
ค่าตู้เสื้อผ้าตู้เราเรียกเป็นใบใช่ไหม
ไอ้ของในตู้เดี๋ยวผมจะถามอีกที
แต่ตู้เสื้อผ้าใบละหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเนี่ย
มันเป็นตู้ที่ตบมือแล้วมันเปิดกระจกเองหรือเปล่าฮะหรือยังไง
ทำไมเราต้องมีตู้เสื้อผ้าใบละหนึ่งล้านหนึ่งแสนมันเกิดจากอะไร

เล่าถึงไอ้ตู้เสื้อผ้าใบละหนึ่งล้านหนึ่งแสนหน่อยนะครับ
ว่าดำริที่จะจัดสร้างมันขึ้นมานี่คืออะไรฮะ
นี่นะดิฉันเนี่ยบริโภคแบรนด์เนมไม่ใช่ให้กับตัวเองนะ
เบื้องหลังที่บ้านทั้งหมดเนี่ยก็คือแบรนด์เนมหมดเลย
แม้กระทั่งแบบว่าชามสังคโลกพอสเลนจีนหรืออะไรอย่างนี้ต่างๆนานา

เพราะฉันมีความสุขฉันเข้าบ้านฉันมีความ
หลอดไฟ โต๊ะตู้เตียงตั่งแก้วน้ำจานชามส้อมเสียม

เรียบนิ่ง แต่มันใหญ่มาก

แล้วก็มันเป็นยี่ห้อซึ่งของอิตาลี
ว่าเท่าไหร่แล้วเอากลับไปทำที่อิตาลี
แล้วก็ส่งทั้งหมดทั้งปวงมา
เพื่อจะมาประกอบลงพอดีเพลิดเลย

ฉันจะมานั่งสะสมวัตถุที่ฉันตาย

หรือมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่เสมอ
มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่เสมอ

นั่นก็คือเรื่องของการสะสมตุ๊กตาบาร์บี้

ที่สุดแบบว่ามีของแบบเด็ดทั้งนั้น

ฉันก็ทิ้งล้างไปอยู่กับบ้านเก่าอย่างนั้น

ความสุขกับสิ่งของต่างๆเนี่ย

ดิฉันว่ามันมีจุดสิ้นสุดตราบเมื่อดิฉันพอเริ่มอายุมากขึ้น
ณ ปัจจุบันณตรงนี้ตอนนี้ดิฉันอายุหกสิบ
คุณรู้ไหมว่าวิธีการซื้อของ

มันถอยหลังมันถอยหลังลง
มันชักเท้าไปข้างหลังอยู่

ว่า ดีไซเนอร์สมัยใหม่เนี่ยทำเสื้อผ้าออกมาก็อิงสมัยโบราณ แต่ให้มันแบบสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันมากขึ้น แต่ต้องได้มากขึ้น อืม อืม ฮะ
อย่างนี้ฉันใส่มาแล้วไม่อยากละ ที่บ้านก็มีและให้คนอื่นไปซะด้วยซ้ำก็ยังมีคุณนึกออกไหม
ก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณเชื่อไหมระยะหลังเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ปีปีปีปีต้นปีเนี่ยผ่านมา ครับ
การช้อปปิ้งของดิฉันเนี่ยนะ เกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า แบบ ตกใจมากที่ลดน้อยลงไม่เหลือเลยแล้วก็ทุกวันนี้ใส่ของเก่าตลอดเวลา ครับ
เอาของเก่าๆมาได้เพราะรูปร่างยังเหลือเหมือนเดิ
เขา บอกว่าแฟชั่นเนี่ยมันก็จะวนเป็น loop อยู่อย่างนั้นลงมา

คุณกำลังจะบอกว่าคุณอยู่มาในลูปเนี้ยจนวนมาเจอไม่รู้จะกี่รอบมันก็ยังอยู่ในลูปเดิม
แปลว่าถ้าเกิดมันมาเข้า loop นี้คุณก็แค่อีกมุมหนึ่งของตู้ก็คือหยิบ loop นั้นมา ใส่ ก็ มี

เหมือนเดิมอยู่ ถ้าสมมุติรูปร่างเละไปนี่สิฉันคงต้องรื้อทั้งตู้แล้วก็ซื้อใหม่อะ
คุณรู้ไหม ว่าครึ่งหนึ่งที่ฟังการสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ยังมองคุณด้วยสายตาชื่นชมอย่างที่คนที่ชื่นชอบม้าอรนภาและเห็นว่าเป็นไอดอลคนที่คลั่งไคล้บูชาแฟชั่นเขาก็จะชื่นชมคุณ
กับอีกครึ่งหนึ่งเขาก็จะหมั่นไส้คุณ เลยคุณรู้ใช่ไหมฮะ
รู้แล้วถ้าอยากหมั่นไส้ดิฉันก็ไม่สามารถที่จะบังคับได้แต่คุณรู้ไหมคนที่หมั่นไส้เนี่ยนะ ถ้าวันวันหนึ่งเขาสามารถจะจับต้องได้เขาก็ทำเหมือนอย่างดิฉันอ่า

ดิฉันเชื่อเพราะว่าดิฉันเคยเป็นพวกเขามาก่อนแม่ดิฉันเป็นช่างเสริมสวยอะดิฉันต้องอยู่ในร้านเสริมสวยมาตั้งแต่เด็ก พ่อดิฉันเป็นชิปปิ้ง แล้วก็ไม่ได้มาดูดำดูดีอะไรมากมายเพราะว่ามีเมียเยอะมากต่างๆนานาเหมือนกับคนสมัยก่อน ดิฉันเนี่ย ก็ใช้ของฮะ ฮะ ฮะ ก็กระลัวเหมือนคนอื่นทั่วไป นึกออกไหมเสื้อตัวกางเกงตัวเสื้อตัว ฮะฮะ
โปรงตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป คุณรู้ไหมว่าคนอย่างดิฉันเนี่ยเคยโดนไล่ออกมาจากโรงละครแห่งชาติเพราะ เพราะใส่รองเท้าฟองน้ำเข้าไปดู ฮะ อ่า

ดิฉันน่ะก็มีแค่รองเท้าฟองน้ำที่แม่ฉันซื้อให้ ฮะ
หรืออะไรฉันก็ไปดู และไงฉันก็โดนไล่ออกมาเพราะแต่งตัวไม่เรียบร้อยอะ
ฉันไม่ได้เกิดมาฉันคาบช้อนเงินช้อนทองมีพ่อเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ทั้งประเทศนี่
ไม่ได้เป็นอย่างนั้นน่ะ เข้าใจคำนี้ไหม
ดังนั้นเนี่ยแน่นอนนะคะพอวันหนึ่งที่ดิฉันซึมซับทุกเรื่องราวแล้วถูกจริตดิฉัน
แล้วมันชื่นชอบแล้วมันใช่แล้วมันมีเงินพอที่จะทำได้ จึงทำ
ดิฉันก็ถึงได้บอกบอกว่าถ้าเป็นพวกคุณที่ครึ่งหนึ่งที่หมั่นไส้ดิฉัน
ลองดูสิว่าวันวันหนึ่งเมื่อคุณแตะต้องได้คุณก็ทำเหมือนกัน ฮะ
โอ้ย ไม่เห็น ไม่เห็นโถ่เอ้ยอย่ามาพูด ลองมีดูสิคะคุ
มีผัวเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันรวย
จะดูสิจะซื้อไหมแบรนด์เนม

นี่แหละออนภาอย่างที่เราคุ้นเคย
นี่ไม่ใช่คนที่น่ารักแล้วก็
ติดจะแบบออกจะ aggressive หน่อยๆ
ใช่เนี่ยไอ้ที่ยืนอยู่ตรงนี้
ดีไหมไม่ชอบหลุยส์วิตตองอะ

โธ่ วันหนึ่ง นี่คือ ออนภานี่คือ

เป็นเรื่องเป็นราวดราม่าเล็กน้อย

ก็จะพูดถึงเรื่องของคนแต่งตัว

ถ้าถูกเราก็ชมว่าเจิด

ถ้าไม่ถูกหรือผิดหรือน่าเกลียด

และวิธีการจบของดิฉันก็จะมีเหตุผล

มันเป็นตัวที่ทำให้คน
ได้ยินแล้วมันก็รู้สึกเดือดแกนอะ

จะบอกหรือจะว่าใครก็แล้วแต่เนี่ย
เราจะต้องบอกว่าไม่ดี

ควรจะดีอย่างนี้ถึงจะถูกกับคุณ
คุณเข้าใจคำนี้ไหม มันต้องมีเหตุแล้วต้องมีผล ฮะ
ดังนั้นเนี่ยเขารับเหตุและผลอันนี้ไม่ได้
เช่นเนื้อผ้าแบบโอ้โหเหมือนกับผ้าไปพันแบบว่าต้นต้นต้นโพอะอย่างเงี้ยก็เอามาตัดเป็นชุด เออเสร็จออกตูมไปไอ้ฝั่งที่เป็นคนสวมชุดก็เดือดเลย

นางก็โพสต์ลงแบบว่าอุ้ยนู่นนี่นั่นต่างๆนานา
ก็รวมลุยกับดีไซเนอร์

ก็ออกมารวมลุยกับเขาไปด้วย อ่า
ถ้าอยากด่าก็ด่าไปดิ
ทำไมเธอยอมรับไม่ได้กับสิ่งที่เธอทำไม่ดี
ถ้าเธอทำดีคนก็ต้องชื่นชมถูกป่ะ ฮะ
แต่ถ้าเธอทำไม่ดีเวลาเขาติติ่งแล้วรับไม่ได้
ก็จะต้องไม่ดีไปตลอดชีวิตนะสิถูกหรือ เปล่าล่ะ ฮะ

คุณดูรับผิดชอบในสิ่งที่คุณพูด
โดยการไม่ได้แสดงความรู้สึกผิด
หรือว่ายี่หระอะไรกับเรื่องนี้เลย
ถ้าสมมุติถ้าฉันขับรถฝ่าไฟแดง

แต่นี่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย
ในเมื่อคุณแต่งตัวออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้

เพราะอะไรแล้วฉันยังพูดเลยบอกว่าดีก็ได้
โดยการที่ไม่ต้องลึกถึงขนาดนั้น
เพื่อที่จะทำให้นมนี่จะแทบหลุดออกมา
แบบว่าทะลุออกไปที่นอกกล้องอะไรอย่างนี้เป็นต้น
เอาก็แค่แบบว่าพองามรูปร่างก็ดีอยู่แล้ว
ก็ใส่ฟิตรัดล่างก็เห็นว่ารูปร่างก็สวยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไปหา cutting ที่มันดีหน่อย
นั่นก็คือความเรียบง่ายได้ใจความเหมาะกับร่างของตัวเอง
และจบแล้ว ไม่ต้องหวือไม่ต้องหวาไม่ต้องบ้า อืม
ดิฉันเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ตามแฟชั่นเสมอไป

ทุกคนเนี่ยก็คิดว่าอยากจะเอามาทำให้ดิฉัน
ผมว่าถ้าเกิดในอนาคตอันไกลนะ คุณอรนภาตายจากโลกนี้ไปนะ

ได้ ได้จริงๆ
ในการจะมองไปที่ใครสักคนคุณมองหาอะไรในตัวคนคนนั้นฮะ
คุณก็เลยไม่คาดหวังอะไรกับคนรอบข้างเลย
เพาะเรื่องความรักเรื่องคู่ชีวิตเรื่องแฟน